พอเข้าสู่เรื่องของปฏิบัติการกู้ภัยกู้ชีพ
สิ่งที่เราต้องดูแล้วก็ให้ความสำคัญเลยก็คือ

รอไว้ก่อนเลยไม่รู้ว่าจะเจอวันไหน
แต่ว่าทีมแพทย์ทีมพยาบาลมีพร้อมอยู่แล้ว
ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ
ไปดูกันหน่อยว่าที่นั่นเนี่ยตอนนี้ความพร้อมมีมากน้อยแค่ไหน

คุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ที่นั่นแล้ว

อยู่ที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์แห่งนี้นะคะ
เพื่อที่จะติดตามนะคะสถานการณ์ค่ะ
หากว่ามีการส่งตัวนะคะทั้งสิบสามคนค่ะออกมาจากถ้ำหลวง
ก็จะถูกส่งตัวต่อมารักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ค่ะ
เดี๋ยวดิฉันนะคะจะพาไปดูบรรยากาศนะคะขณะนี้นะคะที่ทางทีมแพทย์ค่ะได้มีการเตรียมนะคะอุปกรณ์การแพทย์นะคะพร้อมกับบุคลากรค่ะ
เพื่อที่จะเตรียมตัวนะคะที่จะรักษา สิบสาม คนหากส่งตัวมาถึงที่นี่ทันที
ค่ะเดี๋ยวฉันจะพาไปดูบรรยากาศโดยรอบนะคะว่าเป็นอย่างไรบ้างค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะว่าขณะนี้นะคะก็ได้มีเจ้าหน้าที่รปภนะคะจำนวนมากค่ะได้มาเฝ้ารอนะคะที่บริเวณด้านหน้านะคะ
เพื่อคอยดูแลนะคะแล้วก็รักษาความปลอดภัยค่ะที่บริเวณหน้าโรงพยาบาลนะคะอย่างต่อเนื่องค่ะ
โดยได้มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันนะคะตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ขณะที่บุคลากรทางการแพทย์นะคะด้านในโรงพยาบาลค่ะก็จะเห็นนะคะว่าทางทีมแพทย์นะคะก็ได้มีการจัดเตรียมผลัดเวรกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะคะ
เพื่อที่จะคอยรับตัวนะคะหากว่าทั้งเจ้าหน้าที่นั้นนะคะสามารถประเมินค่ะแล้วก็นำทั้งสิบสามชีวิตนะคะออกมาจากถ้ำหลวงได้ค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะว่าขณะนี้นั้นนะคะ ทางเตียงนะคะฉุกเฉินนะคะก็ได้มีการนำเข้าไปยังด้านในเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่นั้นก็เห็นว่าหากนำมาไว้ข้างนอกนะคะอาจจะมีการติดเชื้อได้นะคะ
จากว่าบริเวณโดยรอบโรงพยาบาลแห่งนี้นะคะมีการจราจร
ที่ยังคง มีการจราจรนะคะที่ยังคงเคลื่อนตัวอยู่ค่ะ
ก็อาจจะทำให้ฝุ่นละอองจากสิ่งสกปรกเหล่านี้นะคะ
หรือว่าเกิดมีปัญหาขึ้นได้ค่ะก็จะมีการเคลื่อนย้ายเข้าไปนะคะเพื่อที่จะให้ปลอดเชื้อก่อนค่ะและจากที่คุณผู้ชมสังเกตนะคะ
ด้านข้างค่ะ ด้านข้างของทางโรงพยาบาลนะคะทาง
ก็ได้มีการนะคะจัดเตรียมนะคะที่นั่งค่ะเอาไว้สำหรับญาติของผู้ป่วยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมนะคะ
เนื่องจากว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นจะต้องมีการกันนะคะญาติออกจากพื้นที่บริเวณนี้ก่อนนะคะ
เพราะว่า หาก ญาตินะคะของผู้ป่วยนะคะเข้าไปรอยังด้านในเนี่ยอาจจะขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ได้ค่ะ
ภายในสองนาทีนะคะหากว่ามีการบินฮอนะคะลงมาที่ฝูงบินของกองทัพอากาศที่สี่หนึ่งหกค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเห็นบรรยากาศโดยทั่วไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะโดยเมื่อช่วงเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะเจ้าหน้าที่ค่ะก็ได้มีการนำเตียงนะคะ ของผู้ป่วยนะคะ
ทั้งสิบสามเตียงค่ะออกมาจัดเตรียมไว้นะคะที่ด้านหน้าห้องฉุกเฉินค่ะ
โดยความน่ารักของเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้
นะคะก็คือมีการติดป้ายที่เปรนอนไว้ค่ะว่ารับทีมหมูป่ากลับบ้านนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นั้นนะคะก็ทำด้วยความยิ้มแย้มนะคะแล้วก็เต็มใจค่ะ
ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีนะคะว่าทุกหน่วยงานนะคะดีใจค่ะที่ได้รับ สิบสาม ชีวิตนั้นกลับเข้าสู่อ้อมกอดค่ะ
นอกจากนี้นะคะโดยรอบตึกผู้ป่วยฉุกเฉินค่ะก็ยังพบนะคะอย่างที่ดิฉันบอกค่ะว่าเจ้าหน้าที่นั้นนะคะได้มีการกันนะคะผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องค่ะให้ออกมาด้านนอกนะคะ
เพื่อความสะดวกของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ค่ะ
โดยในวันนี้นะคะก็ได้มีการแถลงข่าวนะคะของนายแพทย์ธงชัยเลิศวิไลรัตนพงศ์ค่ะ
ผู้ตรวจการกระทรวงสาธารณสุขเขตสุขภาพที่หนึ่งนะคะ
แล้วก็นายแพทย์ชัยเวชธนภัยศาลค่ะผู้อำนวยการโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
ที่ได้แถลงถึงความพร้อมนะคะในการดูแลรักษาทั้ง สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงค่ะ
ขณะนี้นะคะทางทางแพทย์ค่ะก็ได้มีการเตรียมความพร้อมเอาไว้ทุกด้านนะคะ
ทั้งคณะแพทย์ค่ะที่จะรักษานะคะสถานที่รักษาพยาบาลค่ะ
โดยในทันทีนะคะที่สิบสามชีวิตออกมาจากวรรณอุทยานถ้ำหลวง

นะคะทั้งหมดค่ะก็จะถูกส่งตัวเข้าหอนะคะ
เตรียมผู้ป่วยเพื่อที่จะคัดแยกปลอดเชื้อค่ะ
แล้วก็จะมีการเจาะเลือดนะคะเพื่อที่จะรักษาเบื้องต้นค่ะ
จากนั้นนะคะก็จะคัดแยกส่งตามหอผู้ป่วยต่างๆนะคะ
พร้อมกับอุปกรณ์ในการทำการรักษาค่ะนอกจากนี้นะคะ
ก็ได้มีการเตรียมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะทางด้านต่างๆค่ะ
เพื่อที่จะเข้าร่วมรักษาอย่างเต็มรูปแบบด้วยโดยในเบื้องต้นนะคะ
ก็จะทำการรักษาแล้วก็คัดแยกโรคนะคะ
ซึ่งภายในถ้ำค่ะอาจจะมีสัตว์นะคะเช่นค้างคาวค่ะ
ทำให้เกิดความกังวลนะคะว่าเด็กนั้นอาจจะเป็นโรคฉี่หนู
โรคติดเชื้อบางชนิดได้ค่ะซึ่งโรคต่างต่างนี้นะคะ
ก็จะสามารถทราบได้ภายในเจ็ดวันค่ะก่อนที่ทางแพทย์นะคะ
จะคัดแยกการรักษานะคะเป็นลำดับถัดไปค่ะ
พร้อมกันนี้นะคะเจ้าหน้าที่นะคะก็ยังเตรียมนะคะ
จัดทำประวัติค่ะเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่นะคะ
เพื่อที่จะเฝ้าระวังโรคต่างๆที่อาจจะตามมาภายหลังได้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะทางโรงพยาบาลเองค่ะก็ได้มีการจัดเตรียมโถงพักญาตินะคะ
ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าค่ะเพื่อที่จะป้องกันเชื้อโรคนะคะ
ซึ่งหอพักผู้ป่วยนะคะสามารถรองรับได้สามสิบคนค่ะ
แต่เจ้าหน้าที่นะคะก็ได้จัดไว้สิบสามเตียง
เพื่ออำนวยความสะดวกแล้วก็ปลอดโปร่งรวมถึงได้จัดทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะ
กว่าสิบคนที่ปรึกษาจากกระทรวงสาธารณสุขอีกจำนวนนึงค่ะ
แล้วก็พยาบาลนะคะคอยดูแลแบบหนึ่งต่อหนึ่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย
อย่างไรก็ตามนะคะจากการประเมินเบื้องต้นค่ะ
ทีมแพทย์นะคะก็บอกว่าเด็กนั้นยังคงมีความแข็งแรงดีนะคะ
จากคลิปที่ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียลค่ะซึ่งก็ยังสามารถพูดคุยนะคะ
นั่งได้นะคะแต่อาจจะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ถึงเรื่องความดันแล้วก็อาการกระหักน้ำค่ะ ส่วนขั้นตอนในการให้อาหารตอนนี้นะคะ
ทางแพทย์ค่ะบอกว่าได้ แจ้งนะคะขั้นตอนรวมถึงพูดคุยกับทางทหารแล้วนะคะ
โดยเบื้องต้นค่ะก็ได้มีการจัดเตรียมอาหารที่เหมาะสมกับร่างกายนะคะ
ซึ่งเมื่อมาถึงโรงพยาบาลค่ะเบื้องต้นก็จะให้ทานวิตามิน บี หนึ่ง นะคะ
สำหรับคนที่อดอาหารนานๆค่ะรวมถึงจะมีการให้น้ำเกลือน้ำตาลในมื้อแรกนะคะ
แล้วก็ให้อาหารทางการแพทย์ที่มีองค์ประกอบสารอาหารครบถ้วนค่ะ ส่วนสายตานั้นนะคะ
ได้มีการเตรียมแว่นสายตากันแดดนะคะไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงกันค่ะ อาจจะมีการได้รับเชื้อจากจากสัตว์ที่อยู่ในถ้ำมานะครับ
เราก็ขอแยกไว้ชั่วคราวนะครับ โดยหลักการก็ พอมาถึงเราคงจะตรวจเลือด
แล้วก็รีบส่งนะครับไปตรวจซึ่งตรงนี้เราได้ประสานกับทางทางส่วนกลางนะครับ
ที่จะตรวจให้คิดว่าภายในไม่เกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเราจะมีข้อมูลว่า มีการติดเชื้อใดหรือไม่นะครับ
เพราะฉะนั้นใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกเราก็ขออนุญาตที่จะ แยกไว้ก่อนนะครับ
แล้วหลังจากนั้นก็สามารถที่จะให้คุณพ่อคุณแม่ได้เข้าไปเยี่ยมได้นะครับ
แต่มีขบวนการขั้นตอนในทางปฏิบัติเพราะว่าโดยโดยหลักการการตรวจเลือดครั้งแรกไม่มีเนี่ย
ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ก็อาจจะบอกได้ว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ละนะครับ
ที่ที่น่าจะไม่มีปัญหาใดก็ขอดูอีกสักระยะหนึ่งนะไม่เกินเจ็ดวันนะครับ
หรืออาจจะสั้นกว่านั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายหรือว่าการตรวจการดูแลของคุณหมอที่ที่ดูแลน้องๆในแต่ละวัน
ครับ มีความกังวลเกี่ยวกับค้างคาวหรืออะไรไหมคะเพราะว่าถ้าไปอยู่นานหลายวันขนาดนี้ น้ำ ก็
อย่างที่นำเรียนนะครับในถ้ำก็คงมี หลักๆที่เราพูดกันบ่อยๆก็จะเป็นค้างคาวนะครับ
จริงๆก็ยังมี สัตว์อีกหลายชนิดนะครับ ตัวแมลงต่างๆนะครับที่อาจจะเข้ามากัดแล้วก็ทำให้เกิดแผลและมีเชื้อเข้าไป
ซึ่งตรงนี้ขึ้นอยู่กับการตรวจร่างกายครับผมผมคิดว่าถ้าน้องมาถึงเราก็จะตรวจโดยละเอียดนะครับ
เราก็อาจจะเอาผู้เชี่ยวชาญหลายคนมาช่วยกันดูนะครับหรือว่าในเรื่องของจักษุแพทย์ดูเรื่องตาด้วยอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ก็ดูในหลายๆองค์ประกอบ แล้วก็เตรียมคุณพยาบาลที่จะดูแลใน ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกนะครับเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ
ว่ามีปัญหาใดหรือไม่เพื่อที่จะให้น้องได้ ลดความกังวลด้วยนะครับ
แล้วหลังจากนั้นเราก็คงพิจารณาตามตามความจำเป็นต่อไป
ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือบรรยากาศที่บริเวณโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะสถานที่ที่คอยรับทั้งสิบสามชีวิตค่ะ
ซึ่งก็สามารถสบายใจได้นะคะว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นได้เตรียมพร้อมนะคะในการที่จะรับทั้ง สิบสาม ชีวิตออกมารักษาอย่างทันท่วงทีเลยค่ะ
ซึ่งทางทีมข่าวนะคะก็จะเกาะติดนะคะแล้วก็รายงานให้ทราบต่อไปค่ะ
พรสจีริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ